เหตุการณ์อุกอาจเกิดขึ้นที่สุราษฎร์ธานีนะคะผู้ช่วยกำนันที่สุราษฎร์ค่ะ
อยู่อยู่ยิงลูกบ้านตายสองศพเลยนะคะปมปัญหาเขาบอกว่ามันเกิดจากเรื่องการเบิ้ลเครื่องรถเสียงดัง
ถึงขั้นต้องยิงกันตายค่ะแต่ว่าทางครอบครัวผู้ตายบอกว่าไม่จริงหรอก
กำนันน่ะมีเรื่องอคติกับคนตายที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นยังไงติดตามจากรายงานค่ะ
ยิงพ่อเสร็จแล้วแล้วก็ไปยิงหน้าต่างปั้งแรกยิงพ่อปั้งสองยิงหน้าต่าง
ปั้งสามมายิงพี่น็อตปั้งสี่ก็ยิงพี่น็อต
นี่เป็นคำยืนยันของคนที่อยู่ในบ้านจากมุมของลูกบ้านที่เป็นเหยื่อคมกระสุนของผู้ช่วยกำนัน
อย่างนายฉัดชายบัวแก้วใช้ปืนลูกซองและปืนพกสั้นยิงใส่ลูกบ้าน
พ่อลูกคู่นี้เสียชีวิตคาที่ภายในบริเวณบ้านพัก
ในเขตพื้นที่หมู่สามตะบนท่าทองอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
เด็กชายปลื้มลูกชายของผู้ช่วยกำนันคนก่อเหตุบอกเล่าถึงต้นต่อเรื่องราวนี้ว่า
ขณะทุกคนในบ้านกำลังนอนหลับพักผ่อน จู่ๆกลางดึกที่บ้านของนายประภาสแก้วกันรัฐ
และนายอิทธิพลแก้วกันรัฐก็ส่งเสียงดัง
ทำให้น้องสาววัยสองขวบตื่นและร้องไห้
จนทำให้นายฉัดชายพ่อของตนเองทนไม่ไหว
เปิดหน้าต่างไปต่อว่านายประภาษณ์จึงทำให้ทั้งคู่ถกเถียงกันไปมา
สุดท้ายผู้เป็นพ่อทนไม่ไหวหยิบปืนลูกซองมายิงใส่นายประภาษณ์จากชั้นสองของบ้าน
ก่อนจะเดินลงไปยิงนายอิทธิพลลูกชายของนายประภาษณ์จนทั้งคู่ตายคาที่
เช่นเดียวกับนางดวงรัฐบัวแก้วแม่ของผู้ก่อเหตุ
ยืนยันว่าบ้านของตนกับบ้านนายประภาสมีปัญหาระหองระแหงกันมาร่วมสองปี
โดยบ้านนายประภาษณ์คนตายชอบขับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เสียงดัง
และชอบเร่งเครื่องเป็นประจำ
ขณะที่ข้อมูลฝั่งครอบครัวนายประภาษณ์และนายอิทธิพล
กลับให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งว่า
บ้านของตัวเองไม่เคยก่อความเดือดร้อนให้ใคร

และยืนยันทุกคนในบ้านไม่เคยไปเร่งเครื่องใส่คนในชุมชน
และสาเหตุของเรื่องนี้น่าจะเป็นเพราะนายฉัตรชาย
ผู้ช่วยกำนันมากกว่าที่มักจะมีปัญหา
และมีอคติกับบ้านของตนเอง
ขับรถยนต์ไปมอบตัวกับตำรวจสภ.กาญจนดิษฐ์ด้วยตัวเองและถูกตำรวจดำเนินคดีฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับความผิดฐานพรบอาวุธปืน
และคดีนี้ตำรวจสพกาญจนดิต
ก็เตรียมนำตัวนายฉัดชายฝากขังต่อสาร

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน